แฝดผู้พี่ของแต้วนัทพร

นานทีปีหนเราจะได้เห็นเธอถ่ายแบบเซ็กซี่

ซึ่งคราวนี้พาลูกสาวตัวสนนะคะ

ชอบจริงสำหรับแฟชั่นเซ็ตนี้นะคะ

พากันขึ้นปกคู่แม่ลูกเลยนะคะ
สำหรับนิตยสารแพลวอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะนะคะ

เพราะภาพกว้างจะเห็นว่าไม่ได้โป๊ค่ะ
แค่เกาะอกเท่านั้นนะคะ

และขอให้โฟกัสการเป็นนางแบบของเด็กหญิงปีใหม่ค่ะ

หนทางในวงการเข้าสู่วงการบันเทิง

เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลตนแน่นอนค่ะ
เชอรี่ได้มีโอกาสดูหนังสือเล่มนี้แล้ว
นิตยสารเล่มนี้แล้วดูทุกหน้าเลยของคุณแอปแล้วก็น้องปีใหม่

คือคุณแอฟเนี่ยเรารู้อยู่แล้วก็เป็นนางเอกมากฝีมือการถ่ายแบบก็เป็นเรื่องปกติ
ส่วนน้องปีใหม่อย่างที่พี่แจ๊คบอกจริงวงการบันเทิงเปิดต้อนรับอย่างแน่นอน
เพราะว่าน้องแบบเล่นหูเล่นตาเก่งมากโพสต์ท่าเก่งด้วย
ดูแววตาดิฉันรู้เลยนะคะว่าโตมาสนแน่นอน
แต่ว่าสนแบบแนวแสนรู้น่ารัก
ใช่ค่ะส่วนอีกคู่ที่ต้องโฟกัสนะคะ
ก็เห็นบอกเลยว่าจะเป็นว่าที่สะพ้ายเล็กแห่งอาณาจักร
โบนันซ่ามิ้นท์ชาลิดาและภูผาเตชะนรงค์
เอาจริงทริปนี้เขาไปกันเกาะแก๊งกันไปกับ

ป๊อกพัศรกรมากกี้ราศีแล้วก็นี่ยังไงไป

ว่าฉันเกลียดมิ้นท์ชะลิดาฉันพูดตรงนี้เพราะฉันสนิทกับนางแล้วฉันก็
คือตอนแรกเป็นแฟนกันนะพูดถึงคำนี้ได้นะ

ดูทริปนี้สิม่อนน่ะ
ม่อนของน้องมิ้นท์อยู่ที่ชูน้องชายของมิ้น

ดีไปหมดเขาบอกว่าพอส่องไปส่องมารู้สึกเหมือนแบบเป็นแบบแก๊งทะเลจืดกันมากเลยนะฮะ
เพราะว่าไม่ได้แค่สวีทแค่คู่นี้นะทุกคู่ที่ไปสวีทกันหมดเลย
หลายคนแบบมองบนเลยโดยเฉพาะคนโสดอย่างพี่แจ๊ค เมษาอันหน้าร้อนแต่ถ้ามินอ้อนอะน่ารัก ค่ะ ดูสงกรานต์ทำไมฉันเจอหลายรอบแล้วฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่านางซ่อนรูปขนาดนี้ที่สำคัญค่ะด้วย
ความที่ดิฉันก็รู้จักกับนางแอลเอิญดิฉันก็บอกมิ้นว่ามิ้นเธอส่งคลิปมาหน่อยสิแบบว่าทักทายเป็นแฟนบันเทิงไทยรัฐ

นี่ไงเพราะว่าน้องมิ้นรู้ทันว่าเดี๋ยวจะมีคนด่า
มีคนดราม่าน้องแฮสแท็กเอาไว้

ลุ้นดีกว่าค่ะว่าเสร็จจากทริปนี้

ดีก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะ